มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครสิทธิยา
เด็กชายวัยห้าขวบถูกสุนัขพันธ์ไทย

จนเป็นแผลต้องเย็บถึงสามสิบเก้าเข็ม
แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็มีเด็กชายวัยสิบขวบอีกคน
เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังในขณะที่เด็กชายวัยสิบขวบ

ขณะที่ถูกสุนัขขย่ำที่ใบหน้านะครับ
โดยในอำเภอท่าเรือในอำเภอวิทิตปิ่นนิกร
เข้าเยี่ยมอาการของน้องภูมิเด็กชายวัยห้าขวบ
ถูกสุนัขขย่ำใบหน้าและศีรษะ
จนต้องเย็บถึงสามสิบเก้าเข็ม
ขณะนี้น้องภูมิรักษาตัวอยู่ที่ห้องพักของผู้ป่วย
พิเศษโรงพยาบาลท่าเรือจังหวัดพระนครสิทธิยา
โดยมีคุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยนายมงคลนวลอนงพ่อของน้องภูมิบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ตัวเองพาลูกชายไปเล่นที่สนามเด็กเล่น
หลังศูนย์อพรหมู่เก้าตำบลจำปาอำเภอท่าเรือ
ระหว่างนั้นเองน้องภูมิเกิดปวดท้อง
เดินไปเข้าห้องน้ำตามลำพัง
ต่อมาได้มีสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้
ที่อาศัยอยู่บ้านใกล้เคียงกับสนามเด็กเล่น
กระโดดออกมาจากรั้วบ้านวิ่งตรงเข้าใส่น้องภูมิ
คือตรงมาจากทางด้านหลังน้องภูมิหันหลังอยู่นะครับ
แล้วก็น้องภูมิเสียหลักล้มลง
จากนั้นสุนัขตัวนี้ก็ขย่ำไปที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะของน้องภูมิ

มีเด็กชายนพชัยรุ่งเรืองเป็นเด็กวัยสิบขวบเองนะคุณ
อยู่ในเหตุการณ์ได้ใช้ไม้ก๊อฟที่วางอยู่แถวนั้นแหละ
ตีไปที่สุนัขหลายครั้งจนเจ้าสุนัขก็วิ่งหนีไป
จากนั้นเด็กชายนพชัยวัยสิบขวบนี่แหละครับได้อุ้มน้องภูมิ
แล้วก็เรียกคนมาช่วยถามว่าอุ้มไหวได้ยังไง
คืออุ้มพาดบ่าไว้นะฮะแล้วก็เรียกคนเข้ามาช่วยนะครับ
ผู้เป็นพ่อก็เลยได้วิ่งเข้ามาดูก่อนจะนำลูกชายส่งโรงพยาบาล
ได้ทำการเย็บใบหน้าและศีรษะรวม๓๙เข็ม
พร้อมให้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนกว่าอาการจะปลอดภัย
และหลังจากเกิดเหตุการณ์เจ้าของสุนัขได้มอบเงิน
ค่าพยาบาลเบื้องต้น หนึ่งพัน บาทนะครับ
อำเภอท่าเรือเปิดเผยว่าจากการสอบถามแพทย์ผู้รักษา

แต่ต้องรอดูอาการอีกสัก สองถึงสาม วัน
ที่เป็นห่วงก็คือบาดแผลใกล้ดวงตา
คือมันมีความลึกมีอาการบวมแดงเกรงว่าแผลจะติดเชื้อนะครับ

จริงเขาก็เลี้ยงไว้สามปีตั้งแต่ตัวยังเล็กอยู่เลย

ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร

แต่เจ้าของบอกว่าคิดไปคิดมา
ว่าสุนัขตัวนี้อาจจะติดสัตว์ในช่วงนั้นพอดี
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เองก็จะเรียกให้เจ้าของสุนัขมาเจรจากับ
คุณพ่อของน้องภูมิอีกครั้งในอำเภอบอกแบบนี้นะครับ
ส่วนเด็กชายนพชัยวัยสิบขวบที่มีความกล้าหาร
เข้าช่วยเหลือน้องภูมิทางอำเภอท่าเรือเนี่ย
เตรียมทำประกาศนียบัตรเชิดชูความดีความกล้าหาร

ต่อเด็กชายนพชัยรุ่งเรืองอายุสิบขวบต่อไป
ในการทำความดีเพื่อสังคมแล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดีด้วยนะครับ
พูดถึงเรื่องของสุนัขติดสัตว์เนี่ยนะคะ
เขาจะเกิดจากการที่ตัวเมีย

จะเป็นช่วงกลางปีกับปลายปี
ทีนี้การที่ตัวผู้ติดสัตว์ก็คือ
ปฏิกิริยาตอบสนองต่อตัวเมีย